นี้เพื่อนโพสต์ตามหา
ผ่านมายุคนึงแล้วล่ะอกข้างซ้ายนะครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยนะฮะ คือล่าสุดรู้มาว่า
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็หายตัวไปตอนนี้
เพื่อนและครอบครัวเป็นห่วงอย่างมากครับ
จากกรณีที่ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าพิสิทธิ์โพธิกุลนะครับโพสต์ภาพของชื่อสิทธิ์เหมือนกัน
แต่คนหายไปเนี่ยนักร้องชื่อประกาศิษย์เป็นนักร้องนำวงโมทีฟนะครับ
ขณะประกาศตามหาเนื่องจากนักร้องหนุ่มป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับแล้วก็โพสต์ก่อนหายตัวไปแบบ
ข้อความน่าเป็นห่วงนะแล้วเพื่อนก็โพสต์ข้อความบอกว่า
ใครเจอเบาะแสแจ้งหน่อยครับโพสต์หลังๆน่าเป็นห่วงมาก
พร้อมระบุว่าท่านใดพบเห็นพิสิทธิ์วงโมทีฟ
หายตัวไปพร้อมกับรถเมอร์ซีเดสทะเบียนแปดกไก่ทอผู้เท่า
สี่ กรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคม
พิสิทธิ์มีอาการป่วยซึมเศร้าขณะนี้ญาติแจ้งความแล้วนะครับ
พิกัดสุดท้ายที่ทราบคือแถวมอเกษตรครับ ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับ
นายพิสิทธิโพธิกุลนะฮะเจ้าของเฟซบุ๊กนี่แหละ
อายุสี่สิบสี่ปีนะครับเขาบอกว่าเขากับสิทธิ์ประกาศิษย์นักร้องนำวง
โมทีฟเนี่ยนะเป็นเพื่อนสนิทที่เคยเล่นดนตรีด้วยกัน
เพื่อนเนี่ยเพิ่งจะทราบข่าวว่าสิทธิ์โมทีฟหายตัวไปตั้งแต่เจ็ด
ธันวาคมหลังจากโพสต์ตัดพ้อว่าป่วยซึมเศร้า
เพื่อนที่ทราบข่าวทั้งวงการต่างพากันเป็นห่วงครับ
ช่วยกันโพสต์ตามหาซึ่งครั้งล่าสุดนะครับ
ที่ได้เจอแล้วก็พูดคุยกับสิทธิ์โมทีฟนะครับ
ก็คือที่นวมินอเวนิวเขตนวมิน
ได้พูดคุยกันเรื่องงานเรื่องเพลง
คือปัญหาส่วนตัวของสิทธิ์โมทีฟ
ก็ไม่เคยพูดอะไรหรือว่าบ่นอะไรให้ใครฟังครับ